ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการวอเล็กบอลกันบ้าง
ก็จะกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายที่บ้านเราก่อนจะเดินทางกลับไปที่ตุรเคียนะครับ

แต่ก็มีกระแสดราม่าเหมือนกันเป็นห่วงนักกีฬานะครับ
เพราะว่าต้องเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงฉลองซีเกม
ซึ่งร่วมงานค่ำนะครับของวันนี้เนี่ยนะครับ
ประเด็นมันก็คือว่าถ้ามีการติดโควิดเพิ่มเติมเนี่ย
โอ้โหเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าอุตส่าห์เข้ารอบลึกไปแล้วนะครับ
ก็การเข้ารอบในครั้งนี้เนี่ยไทยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรก
มีสิบห้าแต้มจากการลงแข่งสิบสองนัด
ชนะห้าแพ้เจ็ดก็จบอันดับที่แปดพอดี
พรพันธ์เกิดปราศครับกัปตันทีมก็ยอมรับว่ามีความกดดันอยู่บ้าง
จากว่าห่างหายจากการแข่งขันระดับนี้ไปนานจากสถานการณ์โควิด
แต่ว่าผ่านสนามแรกผลงานดีความกดดันก็หมดไป
ส่วนการสามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมได้ยอมรับว่าเกินคาดมากๆครับ บรรยากาศนะคะที่ผ่านมาทั้งหมดเลยในสนามแรกจนถึงสนามสุดท้ายในรอบแรกของ วี เอ็น แอล นะคะก็รู้สึกว่า มีความกดดันอยู่เล็กน้อยตั้งแต่เริ่มออกไปจาก
ประเทศไทยในสัปดาห์แรกเพราะว่าคือในสองปีที่เราไม่ได้ออกไปเนี่ยเราเรามีความฝึกซ้อมเราเจออะไรหลาย ๆ อย่างในในสถานการณ์ของ ของโลกก็ว่าได้ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะรู้สึกดีใจมาก ๆ ในในการเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
เพราะว่ามันเกินค่าจริงจริงแต่ว่ามัน มันเป็นความหวังลึกลึกที่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่รู้ว่าอ่า

ส่วนโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่าจะเรียกนักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่จบงานเลี้ยงแล้วก็มอบรางวัลให้กับนักกีฬาชุดซีเกมส์
ในช่วงเย็นวันที่หกกรกฎาคมนี้คือวันนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาล
ซึ่งเสียงวิจารณ์ก็มีจากแฟนคลับเหมือนกันนะครับ
บอกว่ารัฐบาลจัดงานช่วงนี้เหมาะสมหรือไม่
หรือว่าทำไมทางสมาคมกีฬาวอเล็กบอลจึงให้นักกีฬาไปร่วมงานนี้
เนื่องจากกังวลว่าเสี่ยงจะติดโควิด
สิบเก้า เพราะมีโปรแกรมแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายกับทางตุรกีในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
หากติดโควิดขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
โดยทีมสาวไทยจะออกเดินทางไปแข่งในรอบตัดเชือกวันที่สิบกรกฎาคมนะครับ
ความคืบหน้าของศึกแดงเดือดในเมืองไทยกันบ้างครับ
แมนยูเจอเลี้ยภูสิบสองกรกฎาคมนี้ที่บ้านเราเวลาสองทุ่ม
เมื่อวานคุณวินิตเลิศรัตนาชัยครับ
ก็นำสื่อมวลชนชมราชมังคลากีฬาสถาน
หลังจากปรับปรุงส่วนต่างความพร้อมตอนนี้จบที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ว่าวันที่เก้าแล้วก็สิบกรกฎาคมจะสมบูรณ์
ย่าทดสอบเรื่องของฝนตกหนักแล้ว
ระบายน้ำได้และกลับมาแข่งภายในสามสิบห้านาที

ส่วนบัตรขายนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ใบ
จำหน่ายไปแล้ว ห้าหมื่นสองพัน ใบยังพอมีเหลืออยู่ครับ

ขณะที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีนั้นจะไม่ได้เดินทางมาร่วมงาน
เนื่องจากติดภารกิจนะครับ โรนัลโดนะที่ผมกำลังคุยกับน้องอยู่ตอนนี้ยังไม่มีการปฏิเสธมาจากทางสโมสรเลยนะครับทุกอย่างยังเดินหน้าเหมือนเดิมแล้วก็เอกสารต่างๆเราก็เตรียมการทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับอ๋อประธานผมยังยังไม่ได้ มีมีประธานจัดงานจริงๆก็เป็นเรื่องของภาคเอกชนในการจัดนะครับ
มี บางอย่างเกิดขึ้นนะครับที่ยังไม่ อีกหนึ่งเรื่องครับแฟนบอลก็เป็นห่วงคือ

จะมองเห็นอะไรในสนามบ้างเพราะว่าด้านหน้าเนี่ย

บังสายตาอยู่ก็ต้องดูว่าวันแข่งขันเนี่ย

ความสูงเนี่ยแถวหน้าสุด สองหมื่นห้าพัน นะครับ
ก็จะเตี้ยกว่า

แปดสิบเซนติเมตรนะครับซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญนะครับ

ร่วมทีมสัญญาสี่ปีเงื่อนไขขยายหนึ่งปี

หนึ่งล้านเจ็ดแสนปอนด์ในอนาคตด้วยนะครับ

ความเคลื่อนไหวของการวางแผนจัดบอลโลกในโซนอาเซียน
ก็มีการพูดคุยกันเป็นข่าว

นะครับความต้องการคือจะจัดในช่วงปีสองพันสาม

ของผู้นำรัฐบาลชาติสมาชิกในอาเซียน
ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน

ตรงนี้เนี่ยเป็นการทำแผนต่อเนื่อง
เพราะมีการพูดคุยกันมาล่วงหน้าแล้ว

เพราะว่าเราดูงบประมาณดีกว่านะครับ
เจ้าภาพบอลโลกหกครั้งหลังสุด

เลขสีเขียวให้ดูนะครับตัวเลขไทยเห็นชัดเลย
กาต้าลงทุนไปเจ็ดแสนกว่าล้าน

ฟริกาใต้นะครับก็ร้อยกว่าล้านนะครับ

ที่เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่น

ตอนนั้นเนี่ยก็ใช้เงินลงทุนไปสองร้อยห้าเอ่อสองร้อยนะครับ
สองแสนพอดี สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับโอ้โหก็ตัวเลขเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันนะครับ
ในเรื่องของมูลค่าด้วยแล้วก็เรื่องของวัสดุในการก่อสร้างและการพัฒนาของแต่ละประเทศในช่วงเวลานั้นๆด้วยนะครับ
ก็ติดตามกันได้นี่ก็คือข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ